อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะ
จากการโพสต์คลิปเนี่ยเป้าหมายก็คืออยากจะขอความเป็นธรรม
อยากจะถามคนที่มาก่อเหตุว่าจิตใจทำด้วยอะไร
ทำไมมาทำร้ายผู้หญิงคนเดียวที่เขาไม่มีทางสู้

ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยเธออายุแค่๒๒
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทั้งหญิงและชายนะ

น่าจะสืมให้ริน

พี่

เอ็กซ์เอ็กซ์เดี๋ยวเอาออกไว้

มันเกิดขึ้นที่หอพักในตำบลโนนหนามแท่ง

เพราะว่าก็เป็นลักษณะของการแอบถ่ายเอาไว้

อย่างที่เราเห็นภาพว่าวัยรุ่นชายหญิง

หลายคนมากไปรุมทำร้ายผู้หญิงคนเดียว

คือเขาก็รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วแหละ

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบความคืบหน้าให้
เกี่ยวกับคลิปนี้ที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล

นางสาวจิราพรค่ะอายุยี่สิบสองนะคะ
เธอก็ถูกตีด้วยของแข็งที่หัวแผลหนึ่ง

ส่วนทรัพย์สินในห้องเนี่ยเสียหายเยอะเลย

ผู้เสียหายเขาแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วที่สพเมืองอำนาจริง
ตัวผู้เสียหายบอกว่าคืนที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือแปดตุลาคมเมื่อคืนนี้
กับเพื่อนสี่ห้าคนเนี่ยไปเคลียร์ปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
บอกว่ามันเป็นปัญหาหัวใจอะค่ะไปเคลียร์กัน
พอคุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับหอพัก
แต่ระหว่างนั้นน่ะมีผู้ชายในกลุ่มฝ่ายตรงข้ามปลาขวดเหล้าใส่รถของพวกเธอนะคะ
แต่ตอนนั้นน่ะไม่โดนก็พยายามขี่รถกลับไปที่หอพักของเธอ
พอไปถึงหอพัก ก็แชทถามฝ่ายตรงกันข้ามว่า
อ้าวก็เราเคลียร์กันเข้าใจแล้วนี่ปลาขวดเหล้าใส่เขาทำไม
ฝ่ายตรงกันข้ามตอบกลับมาว่า ขออภัยนะคะกูไม่จบ
สักพักหนึ่งมาเลยยี่สิบกว่าคนขับรถกันมา
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาจอดหน้าร้าน
มีเพื่อนผู้ชายสองคนผู้หญิงสามคนก็ล็อกห้องเอาไว้
แต่ฝ่ายตรงกันข้ามเข้ามายี่สิบกว่าคนไงคะ
มาถึงปุ๊บทุบบานเกร็ดแตก
เอื้อมมือไปเปิดประตูโอ้โห
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเอาขวดเหล้าตีหัวเธอด้วย

เขาเขาโยนขวดใส่ห้องหมอตอนที่เรา ก็มาเชียวมากเขาโยนขวดใส่ค่ะ อ๋อเขาโยนขวดใส่ แม่ค่ะ
ถือเข้าอยู่ถือถนน ถือถนน เราเห็นยังไง ตอนจะเขา

ปาดหัว ปาดแล้ว
ครับได้เบิ่งได้บ่
ร้านมันคุมไว้รุ่นมันเต็มหน้าหอเลยค่ะล้อมหอไปเลย
คุณผู้ชมคะเพื่อนของคนเจ็บเป็นเพื่อนผู้หญิงอายุสิบเก้าอยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุมีคนขี่รถจักรยานยนต์ปิดบังใบหน้ามาวนเวียนวนเวียนดูอยู่แถวๆหอพักกันนะคะสักพักหนึ่งมากันยี่สิบกว่าคนเสียงดังเอะอะโวยวายแล้วก็เนี่ยค่ะมาก่อเหตุตามคลิปภาพ
เขาแบบโพกหน้าขี่รถเข้ามาเขาขี่เข้ามาคันหนึ่งมีสองคนแล้วเขาก็ขี่ออกไปแล้วทีนี้ผ่านไปสักพักเขาก็มากันเยอะเลย เขามาบอกว่ายังไงตอนเข้ามาหรือว่า มาแล้วก็ไปเลย ไม่ ได้บอก เข้ามาถึงเขาก็มาโวยวาย

เขาบอกว่าพวกหนูไปด่าพ่อแม่เขาทั้งที่พวกหนูยังไม่ได้ด่า

แล้วเหมือนหนูจะวิ่งเข้าไปกอดเอาเพื่อนกับพี่อะค่ะ
แล้วมันมีคนดึงหัวแล้วก็ถีบหนูเข้าห้องแล้วก็เอาประตูหนีบขาหนู

บอกว่าตอนเกิดเหตุนอนอยู่ห้องอยู่ใกล้กับห้องที่เกิดเรื่องเลย

แต่ก็ช่วยในลักษณะที่ว่าช่วยโทรแจ้งตำรวจ
เพราะว่าเขาเห็นว่าผู้ก่อเหตุบุกมาทำร้ายคนเจ็บจริง
แล้วก็มากันยี่สิบกว่าคนไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ไปชั่วโมงหนึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุก็หนีไป

ก็เลยมีแค่คลิปที่คนในห้องถ่ายเอาไว้
เป็นหลักฐานจังหวะที่กลุ่มคนที่ก่อเหตุ
เข้าไปก่อเหตุในห้องของผู้เสียหาย
เขามาเยอะขนาดไหนที่เราส่องหน้าต่างมาดู โอ้ยี่สิบคนเลยค่ะ มารถปิกอัพกับมอไซค์เต็มคันเลย เพราะ ย้านค่ะก็เลยแอบอยู่ในห้องบ่กล้าออกมาเลย เห็นเลยเขาก็ซอยให้เขาบ่ได้เพราะคนหลายเกิน
ทางตำรวจสพเมืองอำนาจเจริญบอกว่า

ก่อนหน้านี้มีเพื่อนในกลุ่มผู้เสียหาย

เขม่นกันที่ร้านอาหารค่ะ
ตำรวจบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องนี้
ก็เลยมีการตามมาก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบปากคำ
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

ก็คือทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่า
ตัวคนเจ็บเนี่ยไปด่าบุพการีของคนในกลุ่มเขา

เพื่อให้ฝั่งคนเจ็บเนี่ยขอโทษ
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นไปรุมทำร้ายเขาด้วยอะค่ะ

นี่ก็โอ้โหโดนหลายข้อหานะบุกรุกเวลากลางคืนอีก ค่ะ